เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ค่ะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เพื่อนของผู้หญิงที่ถูกทำร้าย
เขาเอาไปโพสต์ไว้ในโลกโซเชียลนะคะผู้หญิงคนนี้ค่ะเขาเหมือนกับมีผู้ชายเป็นอดีตแฟนอะมาง้อ
เธอก็เลยผลักออกผลักออกเหมือนกับไม่อยากจะกลับไปคืนดีด้วยครับแต่ผลักไปสักพักนึงเนี่ย
ผู้ชายคนนี้อยู่ดีเกิดโมโห แล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้หญิงแบบ อืม
เดี๋ยวดูคลิปภาพนะคือหนักเลยอะทำร้ายไม่หยุดนะ
คือนี้แรกจะลากเข้ามุมไปก่อน อ่านี่คือพื้นที่ดอนเมืองนะคะ
แล้วมีคนที่เขายืนดูเขาเห็นเหตุการณ์อยู่ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเขาจะเข้าไปช่วย
นี่เริ่มทำร้ายแล้ว ทั้งต่อยทั้งกระชากจนเขาล้มลงไปกับพื้น
เตะเขาที่หัวซ้ำด้วยอะ โอ้โห เนี่ยคนไปช่วยยังถูกเนี่ย
จะไปหาเรื่องคนช่วยเขาด้วยอะ มันโหดร้ายป่าเถื่อนมากนะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เห็นว่าเนี่ยคนเยอะแยะรถราผ่านไปมากลางวันแสก
ไม่กลัวอะไรเลย เออไม่สนเลยอะเนี่ยจะไปง้างหมัดใส่คนที่เขาไปช่วยอีก
เพื่อนผู้หญิงของคนที่บาดเจ็บนะคะเป็นคนโพสต์แล้วก็บอกว่า
ผู้ชายคนนี้ที่ทั้งเตะทั้งต่อยผู้หญิงเนี่ยนะชื่อว่าแจ็คดอนเมือง
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ดอนเมืองสองมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
วันนั้นในแจ๊คไปง้อแฟนสาวที่เลิกกันไปแล้วแต่ฝ่ายหญิงไม่เล่นด้วย
ก็เลยถูกทำร้ายโดนเตะจนจมูกหักเลยนะคะ ในแจ๊คก่อเหตุเสร็จหายตัวไป โอ้โห
แล้วก็ไม่ออกมารับผิดชอบอะไร วันที่เลิกกันจริงแล้วในแจ๊คเป็นคนไล่เพื่อนเธอ
ออกจากบ้านเองด้วยนะ แล้วมาง้อเขาเขาไม่คืนดีก็ไปทำร้ายเขาแบบนี้ค่ะ
ความรู้สึกดีที่เคยให้ไปยังเหลืออยู่บ้างไหม
นี่อันนี้คือโพสต์ล่าสุดของแจ๊คนะ สามสิบเอ็ดพฤษภาคือวันศุกร์
แล้วไปก่อเหตุตามคลิปคือวันอาทิตย์ที่สองมิถุนา เนี่ยค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
นี่เป็นหน้าคลินิกทันตกรรมอะค่ะ นางนัทนิชาใจสนิทเป็นเจ้าหน้าที่ในคลินิกแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์
เล่าให้ฟังว่าผู้หญิงที่ถูกทำร้ายในคลิปเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์ในคลินิกจุดเกิดเหตุนะคะ ครับ
ช่วงเย็นวันที่สองมิถุนายนเห็นผู้ชายมาตามง้อขอคืนดีแล้วก็ฉุดกระชากันอยู่ที่หน้าร้าน
จนเหตุการณ์บานปลายตามในคลิปอะค่ะ แล้วก็มีฝ่ายชายเนี่ยที่เขามาทำร้ายนะคะ
พอทำร้ายเสร็จขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยส่วนคนเจ็บเนี่ยค่ะทันตแพทย์ในคลินิกก็ช่วยปฐมพยาบาลกันก่อนเบื้องต้น
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาล ตัวคนเห็นเหตุการณ์เธอบอกว่าก่อนหน้านี้ก็จะเห็นผู้ชายคนนี้ มารอรับส่งฝ่ายหญิงอยู่ตลอดนะ
เช้ามาส่งเย็นมารับอยู่แบบนี้ค่ะเป็นประจำก็ไม่เคยเห็นว่าทั้งคู่ทะเลาะกัน
คิดเลยว่าฝ่ายชายจะกล้าลงมือทำร้ายฝ่ายหญิงได้รุนแรงขนาดนี้
ป้าเห็นตอนที่เขาล้มไปแล้วอะ มีคนมาช่วยเยอะไหมครับ
ก็ไม่มีก็มีมีแต่มีแต่กลุ่มกลุ่มเพื่อนเขาอะมารับประจำค่ะมารับตอนเย็นมารับมาส่ง ทุกเช้าทุกเย็น ตอนตอนเช้ามา
ส่งตอนเย็นนะคะ
ฝ่ายหญิงตอนนี้ยังไม่สะดวกให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
บอกแค่ว่ารักษาตัวอยู่โรงพยาบาลจมูกหักอะค่ะครับ
แล้วก็มีบาดแผลถลอกเล็กน้อยแต่เธอบอกว่าแจ้งความแล้ว
อืมไปแจ้งความที่สพปากคลองรังสิตเรียบร้อยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกวัชรพงษ์ฉุยฉายผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปากคลองรังสิต
ก็เลยบอกว่าเบื้องต้นยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหากับผู้ชายที่อยู่ในคลิปนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายโมงค่ะจะเรียกฝ่ายหญิงผู้บาดเจ็บมาสอบปากคำเพิ่ม
พ่อของฝ่ายชายติดต่อเจ้าหน้าที่มาแล้วค่ะว่าจะเข้าให้ข้อมูลกับตำรวจพรุ่งนี้เหมือนกัน ต้องรอสอบปากคำนิดนึงนะครับสอบปากคำให้ความชัดเจนก่อนนะครับว่ายังไงแต่ดูจากหลักฐานแล้วก็ก็ความผิดจะแจ้งจากคลิปก็น่าจะชัดเจนแล้วครับ ก็เดี๋ยวก็หน้าเบื้องต้นก็ทำร้ายร่างกายก่อนนะครับจะส่วนจะบาดเจ็บธรรมดาหรือบาดเจ็บสาหัสเดี๋ยวต้องดูใบแพทย์จากโรงพยาบาลปทุมธานี เป็นอะไรฮะ
ตำรวจบอกเลยว่าคดีไม่ซับซ้อน ภาพมันชัดขนาดนี้
ว่าคุณทำร้ายร่างกายเขานะคะก็จะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ฝ่ายชายเนี่ยไม่ได้ติดต่อตำรวจไปเองให้พ่อติดต่อไป
ก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองอาจจะไปหรือเปล่าตำรวจบอกว่าถ้าฝ่ายชายไม่ไปพบตำรวจ
ก็จะมีการออกหมายเรียกเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้
ทีอย่างนี้ไม่กล้า อืมให้พ่อไปแทน
อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะให้ข้อมูลว่ายังไงว่ามันเกิดอะไร
คือไม่ต้องไปให้ความเป็นธรรมสองฝ่ายแล้วฮะเนี่ย

คือมันจะมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณก็ทำแบบนี้ไม่ได้

จะไปขอความเป็นธรรมว่าอะไรผมอัดอั้นตันใจเหลือเกินผม
รู้สึกผิดหวังอย่างนู้นอย่างนี้เหรอแล้วไปทำร้ายเขา
เขาไม่ยอมคืนดีด้วยผมเลยโมโหไง อืม